จ้องจนแสบตาแล้วใช่ไหมมาดูอะไรที่มันสบายตากันหน่อยละกันค่ะ
พาไปดูน้ำทะเลสีฟ้าคาม ใช่ฮะ
แล้วเห็นเป็นครอบครัวพยูนเนี่ยไหว้นี่นี่เป็นภาพมุมสูง
คือภาพนี้หาดูได้ยากแต่ ใช่นี่นี่จังหวะเนี้ย
ให้ดูพยูนไปก่อนให้ดูพยูนไปเรื่อยก่อน
แล้วก็ทะเลที่สวยงามคือเขาบอกว่าเป็นภาพที่หาชมได้ยากมาก ใช่ค่ะ
มันแสดงถึงความสมบูรณ์ของระบบนิเวศใต้ท้องทะเล
นอกจากพยูนครอบครัวนี้แล้วยังมีเต่าทะเลอีกด้วยตัวเบอร์เริ่มเลย
ใช่ค่ะเต่าทะเลสามตัวแล้วก็มีพยูนแม่ลูกเนี่ยนะคะอยู่แบบนี้
มันกำลังมองแบบสบายตาเวลาถ่ายภาพมุมสูงจากโดรนเนี่ยนะคุณ
แต่ตอนที่เขากำลังสำรวจบริเวณแหล่งย่าทะเล
จนถึงแหล่งย่าทะเลที่หาดหยงลำเนี่ยที่จังหวัดตรังเนี่ยนะ
ตรงนี้เป็นพื้นที่เขตอุทยานหาดเจ้าไหม ใช่ฮะ
ปรากฏว่ามันเป็นยังไงมันมีจังหวะที่เรือเนี่ยแล่นผ่านวาบมา
คือเจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการอุทยานแห่งชาติทางทะเลที่ สาม จังหวัดตรังนะ
กำลังสำรวจอยู่นะครับแล้วก็บินโดรนขึ้นไป
เพื่อจะเก็บภาพความสมบูรณ์ของท้องทะเล
ในช่วงที่อาจจะมีการปิดท้องทะเลแล้วก็เตรียมเปิดรับนักท่องเที่ยว
ก็เห็นพยูนครอบครัวนี้ก็แสดงถึงความสมบูรณ์ของระบบนิเวศ
และเจ้าหน้าที่ก็เลยเอาภาพเหล่านี้มาลงไว้ในเพจรวมถึงคลิปนี้ด้วย

บอกว่าตอนที่ฝูงพยูนกำลังไหว้อยู่ตรงนี้
แล้วก็มีเรือแล่นผ่านเนี่ยนะคะไม่ได้เรือเนี่ยไม่ได้ชะลอไม่ได้ลดความเร็วของเรือ
นี่แหละมันเป็นปัจจัยรบกวนต่อฝูงพยูนแล้วก็สัตว์ทะเลหายาก
อาจจะเป็นปัจจัยทำให้เกิดอุบัติเหตุเรือชนกับสัตว์ทะเลหายากก็ได้
ใช่หรือว่าใบพัดเรือเนี่ยอาจจะไปถูกเนอะสัตว์ทะเลเหล่านี้โอ้เนี่ย
แต่เราเอาภาพนี้มาให้ดูเอาคลิปนี้มาให้ดู
เพราะว่ามันหาชมได้ยากจริงเขาบอกว่าเรือไม่ลดความเร็วเลย

เรือที่ขับในพื้นที่ของบริเวณแหล่งย่าทะเลเขาแบนะ
จนถึงแหล่งย่าทะเลหาดหยงลำ
หยงหลำนะที่ตำบลเกาะลิบงอำเภอกันตังจังหวัดตรัง
เขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม
ขอให้ลดความเร็วนะครับ